ท่านผู้ชมครับมีหนูน้อยคนหนึ่งอายุสิบเอ็ดขวบอยู่สงขลาไปช่วยคุณแม่ขายแตงกวา
เป็นร้านอยู่ริมทางแม่เด็กวัยนี้กำลังกินกำลังนอน
เดี๋ยวไปดูนะฮะตอนลูกค้ามาถึงว่าเป็นยังไงนะครับ
พ่อค้าครับ
อับจะเลวต่างคนต่างแมว อีเซอร์ลูกแปลงสักที
ง น้อง พี่จะซื้อแตงกวา
น้อง พี่จะซื้อแตงกวาครับ อ่าให้ใจเลยไหมอะบ่าว เอ้ากนกัน เอ้าบ่าว ลูกบ่าว เออ ไหนอะให้ใจอยู่เลยไหม ลูกบ่าว พี่มาซื้อแตงกวา
ลูกคล้ายๆแตงลูกคล้ายไหมแตงกวาคล้ายๆนอนต่างก้นต่างแมวเร็ว ลูกแตงกวาคล้ายไหม นี่อะ ตื่นมา หลับลึกมาก
งงหน่อย มีแม กว่าจะตื่น

นี่ฮะลูกค้าก็มาซื้อแตงกวานะฮะลูกค้าก็ใจดีนะ
ดีไม่ยกแตงกวาไปหมดเลยถ้าเจอคนอื่นนี่ไม่เจอพี่คนนี้นี่ยุ่งนะฮะ
ที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาครับ
แบงค์ครับอายุสิบเอ็ดปีนะครับอยู่ชั้นปห้านะครับ
น้องแบงค์ชื่อจริงชื่อเด็กชายอดิเทพ เราตามเจอตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่
บอกตรงนี้เลยผมก็นอนตรงนี้แหละ เขินเลยเขินเลย
อากาศมันดีอะลมมันเย็นเห็นไหมเขินเชียร์นะครับ
แบงค์บอกว่าวันนั้นไปช่วยแม่ขายแตงกวาริมถนนนะ
ก็ขายคนเดียวตั้งแต่เช้าจนเย็นมันก็เผลอหลับช่วงนั้นไม่มีลูกค้า

น้องแม็กบอกว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ซื้อแตงกวาสองถุงถุงละยี่สิบ
พี่เขาให้ทิพย์อีกยี่สิบบาท อ่าแล้วแมวอะ
แมวมันก็อยู่แถวนี้มันก็มาเล่นก็ผมก็ให้ข้าวมันกิน

เบียร์ได้เองไหม นั้นเรารู้ไหมว่าถูกถ่ายคลิปวันนั้น ตอนที่หลับอยู่
แล้วมารู้อีกทีตอนไหนครับ เพิ่งตื่นแล้ว ตอนตอนที่เพิ่งตื่น
เขาปลุกพี่เขาปลุก ครับ ผมยังไม่รู้ตัวตอนนั้นแมวแมว ตอนนั้นเชื่อผมไปแล้วผมมาดูอีกวันมันก็หายไปแล้ว อ๋อ

อืม ตอนนั้นให้เข้ามา

ทีนี้ค่ะคุณแม่คุณแม่ของน้องแบงค์นะคะคุณแม่กัญญาอายุสี่สิบ

แบงค์ก็เอาแตงกวาไปขายที่ตลาดนัดคนเดียวเป็นประจำที่บ้านทำสวนแตง
เปิดเทอมก็ช่วยพ่อแม่นะล้างแตงทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้ค่ะ
อาทิตย์ก็ไปนอนเฝ้าตอนที่ออกไปกรีดยางพารา
คลิปนี้คนดูเยอะ

ใครเห็นก็ทักน้องจำได้ไง

ส่วนเจ้าของคลิปค่ะผู้หญิงที่ไปซื้อแตงกวานะคะ
นางสาวเดือนจันทร์อายุสามสิบเก้าค่ะ
เป็นชาวประดังเบซาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
บอกว่าจะซื้อแตงกวาไปทำกับข้าว
พอลงมาไม่มีแม่ค้า
เห็นเด็กนอนอยู่ด้วยความเป็นเด็กก็เอ็นดู

เห็นเป็นเด็กเลยเดินไปเรียกแล้วก็แบบขอซื้อแตงหน่อย
นี่นะคะทั้งคู่ได้คุยกันแล้วนะ
พี่ผู้หญิงที่ไปซื้อแตงกวานะคะกับน้องแบงค์ค่ะ

ก็ชวนกันไปเที่ยวบ้านแล้วบอกว่าเดี๋ยวมีขนมให้น้องแบงค์กินด้วย

แล้วก็ให้วีดีโอคอลคุยกัน

น้องแบงค์เขินใหญ่เลยคือเดี๋ยวนี้คนจำได้แล้วโซเชียลคนดูเยอะ

นะคะ น่ารักมาก กินเสร็จก็หลับอีกสักตื่น